ชื่อของนายวรวุฒิอยู่ญาติมาก
ชื่อนี้คุ้นเพราะว่าเคยเป็นข่าวเป็นข่าว
คนขับรถฟอร์จูเนอร์โกงความตาย
ที่โดนรถเป็นรถบรรทุกรถตู้คอนเทนเนอร์ล้มใส่
ล้มใส่รถฟอร์จูเนอร์จนแบนแต๊ะเป็นกล้วยปิ้งเลย
เขาบอกว่าโอ้โหไม่น่ารอดแต่รอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหารนะครับ
คือนี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คลิปนี้ทุกคนจำได้ค่ะเพราะว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
คันนี้ถูกรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกเมล็ดถั่วเหลืองมา

แล้วก็ใช้เวลาที่จะช่วยเหลือกู้ชีวิตของคนขับรถ
ก็คือพี่วรวุฒิอยู่ญาติมากอยู่สามชั่วโมง
สุดท้ายคนขับรอดออกมาได้
แต่ที่เรามาเล่าข่าวนี้อีกเพราะอะไรรู้ไหม
เมื่อวานนี้ค่ะพี่วรวุฒิเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

คือกลัวไงว่าคดีนี้มันมีความผิดปกติหลายจุดเลยนะคะ
คือคดีของพี่เนี่ยยังไม่จบนะ

เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายนะฮะ
ทีนี้เมื่อวานไงก็เลยมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็บอกว่าการตัดสินคดีนี้
พอตรวจสอบไปแล้วมันเอ๊ะมันผิดปกติหลายอย่าง

อย่างเรื่องคดีอาญาศาลก็เพิ่งจะยกฟ้องไป
โดยคุณพี่วรวุฒิเขาก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้คุณ
บอกว่าทำไมตำรวจถึงแยกส่งฟ้อง
คดีเมาแล้วขับออกจากคดีทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส

ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะพี่วรวุฒิบอกว่า

แต่ทำไมตำรวจถึงแยกคดีฟ้อง

แล้วบทลงโทษของเมาแล้วขับมันน้อยกว่าไง
ทีนี้เมื่อสารตัดสินโทษสูงสุดไปแล้ว

คดีที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและเสียทรัพย์สินได้
เอาฟังเสียงคุณพี่วรวุฒิหน่อยนะคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจต้องรีบฟ้อง
พอ เมาแล้วขับ

ทั้งที่ผมก็เห็นอยู่แล้วเหตุการณ์

ผมติดอยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์
ชั่วโมงสี่สิบห้าผมทุกข์ประมาณขนาดไหนครับ

เมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส

พอวันที่สิบเอ็ดสารตัดสินบอกว่ายกฟ้อง

เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าอะไรผมเลย

ครั้งที่ห้าตกลงกันที่

เจ็ดแสนสามไว้จ่ายค่าประกันผม

ผมจะเหลือเงินจากหนึ่งล้านสามแสนทั้งหมด

ค่าเสียเวลาครับผมหยุดงานค่าอะไรอีก

ผมถึงบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้รับความเป็นธรรมอะ

นี่แหละค่ะพี่วรวุฒิเขาก็บอกด้วยนะ

เอ๊ะทำไมล่ะคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์

มีแค่เสียค่าปรับเป็นเงิน หกพัน บาท
ส่วนเรื่องของการชดเชยค่าต่างเนี่ยนะ
ประกันเป็นคนออกค่าใช้จ่าย
มันต่างจากตัวพี่วรวุฒิน่ะ

ชดเชยที่ได้มามันไม่เท่ากับค่ารถคันเดิมเลย
แถมต้องมาบาดเจ็บอีกต้องรักษาตัว
ที่คุณผู้ชมเห็นว่าให้สัมภาษณ์เราแบบนี้

ยังต้องเข้ารับการรักษาทำกายภาพบำบัด
ไม่รู้ว่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อไหร่ อืม

เขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมที่มากเพียงพอ
คนทำผิดยังไม่ได้รับโทษแม้แต่นิดเดียว

มันก็สะเทือนใจเหมือนกันเนาะ